สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดๆเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับทุกข์ที่สุดของพ่อแม่นั่นก็คือการที่ได้เห็นลูกป่วยไข้แล้วไม่มีเงินรักษา
เป็นโรคร้ายด้วยแล้วความรู้สึกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่นึกถึงเมื่อไหร่ก็คงเหมือนมีดกรีดที่หัวใจ
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
เราเคยทำงานเรามีเงินพอได้ซื้อกิน นี้พอน้องมาป่วย เงินก็ขาดงานก็ไม่ได้ทำ
เดินไปมันก็ปวดหัว
ก็เดินเซเซแล้วมันก็ล้ม

ไม่ไหวครับ มันไม่มีเรี่ย
ชื่อจริงชื่อนายสุดใจภาคะครับ อายุ สี่สิบ ครับ
ตอนนี้ก็ทำอาชีพตัดไม้รับจ้างทั่วไป

ก็มีน้องมายน้องมายก็ตอนนี้เรียนอยู่มสอง
แล้วก็มีคนลองมาก็ชื่อน้องต้นครับ

แล้วก็มีแฟนแล้วก็ผมห้าคนทั้งหมด
สามีเขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นเสาหลักค่ะ
เขาก็ทำงานแบบรับจ้างทุกอย่าง
งานอะไรก็ให้ทำวันละสามร้อยไปหมด
รายได้บางทีเดือนหนึ่งก็ไม่อาจจะถึง สามพัน กว่า
แล้วแต่เขาจะให้แบบบางทีเขาจ้างแพงเขาก็ได้เยอะ
ก็มีมั่งมีรายได้มั่งบางทีก็ไม่มี

หาเช้ากินค่ำต้องทำกันทุกวัน
เพราะว่าเราไม่มีที่มีไร่ทำเนอะ

วันไหนคือได้ทำเราก็คือได้กิน
วันไหนไม่ได้ทำเราก็ไม่ได้กิน

ทีนี้พอน้องต้นมาป่วยเราก็ยิ่งลำบาก
ตอนนั้นพาน้องต้นไปทำงานด้วย

พาน้องต้นไปพนักธิบดี

กุมขมับ

การอาเจียน

เลย

อด ตัดสินใจไป

เขาดูให้

โอ้โหตอนนั้น

หลังจากการ

องนะ ใจเรามัน

ลอด ตอนที่

เออให้ลูกกิน ส่วนมาก

ต้องกิน

น้อง คุณหมอใหญ่ก็

ต้องหยิบต้องยืม

ก่อน ตอนนี้เป็นหนี้
เหลืออยู่ประมาณสี่หมื่นครับ

ป่วยก็ยังพอมี

ป่วยก็เริ่มเงินใช้

น้อยอย่างนี้ คิดว่า

แล้วก็ช่วยครอบครัว

พ่อก็ต้องเริ่มต้นใหม่

จน ความหวัง

ทีเราก็บอก

บอกเขา ถ้าเกิดผมหายแล้วผมจะทำงานหาตังค์มาให้แม่ เพื่อไปใช้หนี้
ที่เอามารักษาผม ถ้ามีเงินสัก

น้องรักษาตัว

ขาดนัด เพราะว่า

น้องก็มีโอกาสหาย

คำว่าครอบครัวนะครับจะยากดีมีจน
ผมเชื่อครับว่ารักลูกทุกคน

ขนาดลูกเราปวดหัวตัวร้อน

แต่นี่รู้ว่าโรคร้ายมาเยือนลูกที่เขารักที่สุด
กับความยากจนเขาจะแก้ปัญหากันได้ยังไง
จากจังหวัดสะแก้วอยู่ที่นี่แล้วครับ

จริงแล้วน้องต้นเขาก็รู้ตัวใช่ไหมคะว่า
น้องเป็นโรคร้าย
แค่ได้ยินว่าน้องเป็นแบบนั้นหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่รู้สึกยังไงครับ
ช็อกเลยค่ะ ทำใจไม่ได้ค่ะ

ก็วิ่งทุกอย่างเพราะแม่เขาเป็นลมแม่เขาไม่รู้เรื่องแล้ว
ทำอะไรไม่ได้เดินต่อไม่ได้ครับ
เรี่ยวแรงไม่มีแบบเดินไม่ได้เลย
แบบพูดง่ายทำใจไม่ได้
แล้วอาการของน้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ทรงตัวค่ะหมอหมอที่โรงพยาบาลชนบอกว่า อย่าให้ลูกเจ็บอย่าให้ลูกป่วย
ถ้าใครไอหรือหวัดให้หลีกเลี่ยงเพราะว่าน้องไม่มีภูมิต้านทาน
เพราะว่าปีแรกยิ่งให้ยาอยู่

ต้องประคองน้องให้ดีถ้าประคองน้องไม่ดีน้องจะสุดเลยค่ะ
น้องอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะฉีดเม็ดเลือดทุกวันเลยค่ะ

คือขาดการกระตุ้นไม่ได้ค่ะขาดการให้ยาไม่ได้
ให้แบบสามวันสี่วันถ้าไม่ให้เกร็ดเลือดน้องก็ลงพวด
จากแสนห้าหรือสองแสนจะเหลืออยู่พันหนึ่งห้าร้อยอย่างนี้ค่ะ

ตอนนั้นค่ะเหลือห้าร้อยจริงค่ะ
ต้นเวลาที่เกร็ดเลือดหนูลดสุดเลยหนูมีอาการเป็นยังไงลูก?

เพราะว่ามันก็ต้องมีค่าส่วนต่าง
ค่ารถค่าอยู่ค่ากินที่พ่อกับน้องต้องไปนอนโรงพยาบาล
น้องไปนอนโรงพยาบาลทีละนานไหมพ่อ?

ครั้งแรกเลยอยู่สองเดือนกว่ากับสามเดือนช่วงไปสายแสงค่ะ
ก็ต้องทิ้งพี่แพรวากับไอ้เด็กน้อย

สองคนนี้ไว้ พี่ก็เฝ้าอยู่กับน้อง อยู่บ้านค่ะ

มีตังค์อยู่พันสองไปถึงโรงพยาบาล

ก็เหลืออยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
แล้วทีนี้ขากลับมีเงินอยู่สองร้อย
ก็เลยบอกลูกว่าให้ลูกไปยืมตังค์ครู

เพราะว่าแต่พ่อไม่อายพ่อเดินไปหาครู
เลยบอกครูครับผมขอยืมตังค์หน่อย
ค่ารถน้องกลับบ้านครูก็เลยให้มาหกร้อยครับ
คุณครูชื่ออะไรจำได้ไหมครับ ครูครูเล็กครูเล็ก

คอยสอนเด็กมะเร็งโดยเฉพาะ อ๋อ
เราไม่มีก็เลยบอกครูเล็ก

เวลาไปหาหมอแต่ละครั้งเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่

สอง ที่ว่าไปกลับ

ก็ยังไม่ได้ทานข้าวไม่มีตังค์ค่ะ
ทีนี้คนข้างใช่ไหมคะเพื่อนที่เขา
ไปรักษาเขาเห็นเขาสงสารเขาก็แบ่งปันมั่ง
ตรงนั้นก็พอได้กินกับเขาตรงนั้นค่ะ
เห็นบอกว่าที่วันที่พ่อไปเฝ้าที่โรงพยาบาลเหรอฮะ

น้องต้นอยากกินพวกข้าวมันไก่ข้าวอะไร

พ่อมีตังค์อยู่สองร้อย

กินพอซื้อมาแต่ว่าลูกไม่กิน

ช่วงฉายแสงกับคีโมแล้วจะทานอะไรไม่ได้ค่ะ

ทานไปสักสองคำสามคำแล้วก็จะอาเจียนออกอย่างนี้ค่ะ

หนูรู้ไหมลูกต้นหนูรู้ไหม
รู้ไหมว่าพ่อกินข้าวที่หนูกินเอาไว้
รู้ค่ะ

ดูลักษณะพี่ใจน่าจะเป็นคนที่เข้มแข็ง
แล้วแบบมันไม่น่าที่จะเป็นคนที่
เราไม่น่าจะเห็นน้ำตาของผู้ชายคนนี้ได้

พี่ใจแล้วถ้าเผื่อว่าพี่ไปโรงพยาบาล
แล้วเฝ้ากันอยู่สองคนเนี่ยแล้วรายได้อะครับ

แล้วผมถามหน่อยพี่แพร่แล้วก็อยู่บ้านกันอะ
เอาที่ไหนจ่ายที่ไหนซื้อข้าวปลาอาหารกันล่ะ
หนูอยู่บ้านหนูก็จะเก็บผักค่ะ

มั่งค่ะมาทำพาลูกทานค่ะ

ก็มาจากสามีเป็นหลักค่ะ
พี่ชัยทำอะไรบ้างครับในตอนนี้รายได้

ที่เขาให้ทำอย่างเช่นฉีดยา

ทำทุกอย่างเลยครับขอให้ได้ตังค์
แต่ภาคหลังนี่ต้องตัดไม้ค่ะ
ตัดไม้เพราะว่ามันได้เร็วไงคะ
ตัดวันสองวันเราก็ยังเห็นเงินเจ็ดแปดร้อยอย่างนี้ ก็จะได้เงินดีหน่อย
สองวันสองวันหนึ่งได้ตันหนึ่งก็ได้แปดร้อยค่ะสองวันทำสอง

เห็นบอกว่าพี่แพรวาเองก็ไม่ค่อยจะดีหรือไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็นโรคประจำตัวมาก่อนแล้ว สองสาม ปีค่ะ เป็น
เป็นกรดไหลย้อนแล้วก็ไขมันในเส้นเลือด
แล้วก็ความดันโลหิตสูงต้องรับยาทุกสามเดือนค่ะ

แล้วมันเกี่ยวกันนะกับการพักผ่อนไม่พอ

กลางวันก็คือตัดอ้อยอย่างนี้กลางคืนต้องดูแลเด็กกันด้วย
ค่ะทีนี้ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็แบบน็อกไปเหมือนกันค่ะ
แบบ ไหนจะลูกไม่สบายไหนต้อง ทำงานไหนจะต้องไอ้ตัวน้อยเป็นวุ่น
ทีนี้มันเกิดอาการแบบน็อกเหมือนแบบหันใจไม่ออกเลยค่ะ
แล้วก็สั่นแล้วก็เป็นลมไปเลยค่ะ

ก่อนหน้าที่น้องจะป่วยขนาดนี้ลำบากขนาดนี้ไหมครับ
แต่ก็พอหาได้สองคนสามี

แต่ทีนี้พอน้องไม่มาป่วยอย่างนี้ก็ ยิ่ง พูดไม่ถูกเลย
ตอนนี้เห็นอาการป่วยของลูกในใจก็ยังทุกข์ตลอดนะ
ค่ะ
คำพูดของน้องอยู่คำนึงเหรอ
ที่ทำให้พี่ใจสะเทือนใจมาก
เขาบอกว่าพ่อไม่ต้องรักษาหนูแล้ว

พ่อมันก็บอกว่าไม่ต้องพูดลูก

ก

หนูรู้สึกว่าพ่อแม่ลำบากมากเหรอลูก

อยู่ตัวอยู่

เหมือนแบบทรงตัวอยู่ ทรงตัว
ดูแลกำลังใจตัวเองให้ดีนะลูกนะ

บางคนเป็นเยอะกว่าหนูมากเลยนะลูก

นะลูกนะเนี่ยเรามีพ่อมีแม่
หนูรู้ไหมรู้ว่าพ่อแม่เหนื่อยมาก

หนูรักพ่อรักแม่มากเลย
แม่ก็รักหนูลูกไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องลูก
มายเห็นน้องป่วยอย่างนี้รู้สึกยังไงลูก
สงสารน้องค่ะก็อยากให้น้องหายค่ะ
เห็นบอกว่าจะช่วยพ่อแม่หารายได้เสริมเหมือนกันเหรอลูก

ครูเขาจ้างไปแบบไปลำวงย้อนยุคค่ะ
ได้ครั้งละเท่าไหร่ลูกได้

สามร้อยแล้วได้มาเอาเงินให้พ่อแม่ไหมเนี่ย

เดือนละแบบสองสามครั้งค่ะ
ก็สองสามครั้งถ้าเผื่อว่าครูเขามีงานเขาก็จะเรียกไปนะครับ
ทำนะลูกนะมันเหนื่อยหน่อยเนอะ
แม่ตอนนี้หนี้ของเรามีเท่าไหร่ครับที่บ้าน
ก็สี่หมื่นกับห้าหมื่นแล้วค่ะ
หนี้ก้อนนี้มาจากไหนครับ?
ช่วงแบบเราพาลูกไปรักษา
เราแบบยืมมายืมมาเรายังไม่มีเวลาไปทำงานใช้เขาค่ะ

ต้องยืมอย่างเดียวค่ะถ้าหาไม่ได้
ไงแบบเราก็ต้องเอาลูกไว้ก่อนค่ะ
และวิกฤตของครอบครัวเราในตอนนี้คืออะไรครับคุณแม่
ก็ลูกป่วยนี่แหละค่ะ
วิกฤตมากเลยค่ะเพราะลูกป่วยแล้วเราก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง
เคยทำงานเคยได้เงินเราก็ไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
แล้วจากเราไม่เป็นหนี้เราก็ต้องยืมหนี้กู้สินพาลูกไปหาหมออย่างนี้ค่ะ
แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนก้อนหนึ่งไปต่อชีวิต แม่จะเอาทุนนี้ไปทำอะไรครับ
เอาไว้เป็นค่ารถพาน้องไปรักษา ต่อค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าคงจะต้องตอบคำถามกันนะครับขอให้โชคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับโรคร้ายหากเกิดกับลูกที่เรารักที่สุดในชีวิต
เราคงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหาทางมารักษาลูกเราให้หาย
ผมเชื่อครับว่าคุณผู้ชมก็คงคิดเช่นนี้เหมือนกัน
เหมือนกับครอบครัวนี้ครับมาคว้าโอกาสบนเวทีเกมต่อชีวิตวันนี้
มาเอาใจช่วยกันนะครับว่าช่วงหน้าจะสามารถตอบคำถาม
ทั้งหมดสี่ข้อคว้าทุนไปต่อชีวิตได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่
กับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ

ตามจริงก็ไม่ชอบแม่บอกให้ชอบ